ส่วนเรื่องนี้มาดูเหตุระทึกที่เชียงใหม่ คนใช้รถใช้ถนนที่นั่นก็ผวาค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเขาขับขี่ผ่านถนนเชียงใหม่ลำปาง แล้วจู่ๆกระจกแผ่นใหญ่จากอาคารสูงสี่ชั้นนะคะ มันหล่นลงมากลางถนนค่ะ โอ้
โอ้โหถ้าคุณผู้ชมเห็นรอบอีกรอบนึงที่เราให้ดูเนี่ยแผนใหญ่เอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชมทั้งบานเลยดีกว่าใช่ไหมคือถ้ามีคนเดินอยู่บนทางเท้าบาดเจ็บสาหัสอ่ะนะคะแล้วถ้ามันกระเด็นมาตรงถนนดิฉันก็เสี่ยวแทนมอเตอร์ไซค์เลยรถยนต์ก็เช่นเดียวกันนะคะคลิปจากกล้องหน้ารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ขณะที่ขับผ่านถนนเชีย

คนที่ดูแลเหตุการณ์ดูสถานการณ์ตรงนี้

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่
คุณนิคมเทพบุตรบอกว่ารับทราบแล้วค่ะปัญหานี้นะคะ
ตอนนี้สั่งการให้หัวหน้าหมวดทางหลวงเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ประสานกับเจ้าของอาคาร
เพื่อหาทางแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุด
ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไปค่ะ
โอ้โห ถ้ามีใครเดินอยู่ตรงนั้นนี่ อันตรายเลยค่ะอืม